ครั้งก่อนนู้นค่ะคุณผู้ชมคงได้ติดตามว่าพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ช่วยวิ่งระดมทุนกับโครงการเก้าคนละเก้าใช่ไหม

เหลือโรงพยาบาล สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศจากเบตงถึงแม่สายเลยทีเดียว
มาครั้งนี้ค่ะพี่ก้องเขาก็เกิดแรงบันดาลใจเหมือนกันในการสานต่อเจตนารมณ์ของร็อกเกอร์ใจบุญรุ่นพี่พี่ตูนบอดี้สแลมด้วยการผุดโครงการสร้างสุขภาพสั่งสมบุญเดินวิ่งปั่นก้าวตามห้อยซอยบ้านเกิด

ไปหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลในพื้นที่ สิบแปด อำเภอของจังหวัดสกลนครบ้านเกิดนั่นเองค่ะ
ล่าสุดพี่ก้องก็พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวทางโครงการอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
กล้องบอกว่าจะระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวสกลนครเพื่อพัฒนาในเรื่องสุขภาพให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
เห็นบอกว่าระยะทางที่จะวิ่งนี้นะคะ ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรเลยทีเดียวจะวิ่งตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมนี้ค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับพี่ก้องผู้ว่าสกลนครนะคะรวมไปถึงพี่ๆหน่วยงานต่างๆเลยที่มีจิตใจแบบโอ้เมตตานะเป็นจิตใจบุญ
พี่ก้องห้วยไร่นอกจากพี่ก้องห้วยไร่เองก็ยังมีพี่เชษวรเชษด้วยนะคะที่เตรียมจะออกวิ่งในพื้นที่บ้านเกิดที่บ้านบึงนั่นแหละ
เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม